สึนามิมีคำนี้ขึ้นมาเยอะ

แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปีห้าสี่

แต่มันจะมีโลกใหม่ที่มันผสมกันหมดเลย
ผสมกันแล้วก็เชื้อเอดส์เป็นหลัก
แล้วก็โรคเก่าอย่างเช่นพวกกาฬโรควัณโรค

คิดว่าน่าจะเป็นโรคประดิษฐ์
เราบ้าแล้วเราต้องบ้าให้สุดเทปนี้ขอร้องนะคะ
หมอปลายออกไปไหนอย่าเอาอะไรเฟี้ยงนะคะ
คือคนที่เก่งๆ หรือมีความสามารถที่เหนือมนุษย์
และเขาไม่ใช่มนุษย์แต่ปะปนอยู่ในมนุษย์
เขามีจริงๆแล้วมีมานานแล้วด้วย
ปีที่ผ่านมาระหว่างที่เราคุยของพี่กฎามนายหลายอย่างก็ตรงนะ
เรื่องเกี่ยวกับ ไฟไหม้ใหญ่ เรื่อง เกี่ยวกับอุบัติเหตุใหญ่ อืม ค่ะ อื
คำถามคือหลังจากเนี่ยฮะหลังจากดวงเปลี่ยนอย่างที่หลวงพี่บอก
จะเกิดอะไร ขึ้นหลังจากนี้บ้างฮะที่ให้เราต้องระวัง ค่ะ อ๋

สึนามิมีคำนี้ขึ้นมาเยอะ
ขึ้นมาเยอะแล้วขึ้นมาถี่
แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปีห้าสี่
นั่นหมายความว่าในจุดเดิมสุมาตราใช่ไหม
ถ้าถ้าท่านยกกระซิบแบบนี้ เปลี่ยนที่

ไปเกิดที่อื่นที่ที่คนน้อย

แล้วก็อาจจะมีการเตือนภัย

ปรากฏขึ้นมาตรงหน้าผากตอนเนี้ย
คำว่าสึนามิเนี่ยมันเยอะเต็มไปหมดเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะต้องเตือนละ อืม ค่ะ
ว่าเรื่องของที่ไหนที่มีภูเขาไฟ อื
แล้วก็ทั้ง

ที่มีปะการังสวยงาม

น่าจะเลยไปหน่อย น่าจะเลยไปหน่อย
แถบอินโดยังหนัก อยู่ อา
บาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี

แล้วก็แดนประดิบไปเที่ยวกันบ่อย

แล้วก็ท่านพูดมาจำได้เลยว่า

น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง

คำ ว่าแดน ประดิษฐ์ สึนามิ สึนามิอ๋อ

แล้วก็ไอ้ตรงที่เป็น
ทางเชื่อมของน้ำร้อนและน้ำเย็น

แล้วก็ให้เห็นน้ำมันมันเป็นคลื่น

ซึ่งตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่

ที่กระทบได้ไกล
นี่วิเคราะห์สิ่งที่ท่านพูดก็คือทั่วโลกถูกไหม

มีกระทั่งหมอดูไทยว่าจะเกิดซึนามิในอ่าวไทย

แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในสมัยนี้นะ

แต่ว่าในอ่าวไทยคงไม่มี ใช่ ไม่มี

มีแผ่นดินไหว มีการสั่นสะเทือน

มีการรู้สึกได้ถึงความสั่น

เพราะภัยพิบัติเหล่านี้ ค่ะ ครับ

มากกว่า สองสาม ชั้นนี่โอ้โหแบบเต็มไป
หมดแล้วนะ ซ่อมเขื่อนกันเถอะอย่างแรกอะ

อายุด้วย แล้วก็เรื่องของการที่ไม่ได้ซ่อมบำรุงด้วย

จังหวัดสอเสือมีเขื่อนไหม ถามก่อน ท่านพูดสอเสือ สอเสือ ท่านพูดคำว่าจังหวัดสอเสือ ต้นไม้เยอะ มีอากาศชื้น น้ำเยอะ ฝนตกหนัก แล้วก็เป็นที่ที่คนชอบไปเที่ยว ใต้เหรอ
แล้วก็อีกที่หนึ่งคือจังหวัดกอไก่ ต้นไม้เยอะน้ำเยอะ คนชอบไปเที่ยว ท่านให้ หินมาแค่นี้ใช่ อืม ค่ะ
กอไก่กับสอเสือ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนถ้าขึ้นต้นหรือว่ามีอักษรเนี่ยให้ระวัง ใช่

เหตุการณ์บนอากาศล่ะครับจะมีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมมนุษย์ต่างดาวที่เราเห็นจะมากขึ้น
จะมากขึ้นเยอะแล้วชัดขึ้นเยอะ แล้วก็ แล้วก็จะมีข่าวออกมาแบบชัดเจนพูฟเลยว่า เท่าที่ศึกษาได้มีกี่สปีชีส์
แล้วยังขาดอีกหลายที่หลายแบบหลายรูปแบบ ปีนี้จะได้รู้กัน

ค่ะหนูบอกว่าบ้าต้องบ้าให้สุดค่ะ
เหตุการณ์ต่างๆอย่างที่หลวงพี่พูดนะครับอันนี้น่า สนใจ เขามาเพื่อส่งสัญญาณ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อืมใช่ ใช่
คำถามก็คือเขามาส่งสัญญาณว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮะ

ขออธิบายแบบนี้ก่อน เขามีหลายกลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยอยากให้มองแบบนี้ อืม
อยากให้มองว่าโลกเหมือนกับ ที่ดิน เวลาเราจะซื้อที่ เราต้องสำรวจที่ อืม ครับ

ตรงไหนมีทรัพยากรดีเราต้องปรับที่ให้เรียบร้อย เขาก็อาจจะเป็นแบบนั้นเขาอาจจะมาดูที่ก็ได้
เพื่อที่จะมาอยู่จริง เขาอาจจะไม่ได้มาอยู่ในรุ่นเรา
เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลา แล้วเวลาของเขากับเวลาของเรามันแตกต่างกัน
มันไม่ใช่รุ่นเรา มันไม่ใช่รุ่นหลานรุ่นเหลน แต่มันจะอีกกี่รุ่นก็ไม่รู้
แต่เขาต้องปรับที่แล้วเขาต้องมาเลือกแล้วเขาก็ต้องไปคุยกัน ประชุมเหมือนกันโอ้โฮ
เราคุยเหมือนเราเราเล่ากันด้วยความบ้าเนาะ มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีสมอง อา
และเขาคือสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการที่ก้าวไกลกว่าพวกเรา
เพราะฉะนั้นการกลั่นกรองของเขาอาจจะซับซ้อนมากกว่ามนุษย์เราก็ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ถ่ายรูปแล้วติดตรงไหน มันอาจจะไม่ใช่ที่ที่เขาอาจจะมาบอกว่า ค่ะ
ตรงเนี้ยจะเกิดภัยพิบัตินะ ระวังนะ อืม ครั
มันอาจจะกลายเป็นคำที่เขาบอกว่า ตรงนี้ที่ดี ทรัพยากรดี น่าสนใจ
แหม ดาวดวงอื่นมีก็ไม่ไปนะ เออ
เราเนี่ยโชคดี โลกของเราเนี่ยเป็นที่ที่มีทั้งน้ำ มีทั้งต้นไม้มี ทั้งอากาศครับ อืม ครบ
ทุกอย่างมันครบหมด แล้วเจริญด้วย อืม

เต็มแล้วไม่ได้เต็มธรรมดา ละลานออกไปข้างนอกด้วย
เขาก็อยากรู้เหมือนเราเหมือนกันว่าทำไมเราถึงฉลาดขนาดที่เราออกไปได้

อันนี้ผมแชร์นะครับผมเคยสัมภาษณ์ อาจารย์เทพนมเมืองแมน อืม ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวท่านเป็นคนที่ ศึกษาเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะครับ อืมค่ะ
เขาเล่าเอาไว้ว่าเขามีเพื่อนมนุษย์ต่างดาวชื่อพาราซิออสกับเอ็ดดี้เป็นเพื่อนของเขา
แล้วเขาก็บอกว่าทุกครั้งที่เราเห็นจานบินเนี่ยทุกคนที่ถ่ายเห็นเนี่ยครับค่ะ
ทุกครั้งเข้ามาสื่อสารอย่างที่หลวงพี่บอกมาเตือนภัย
อย่างสึนามิใหญ่ตอนนั้น อย่างม็อบใหญ่ตอนนั้น ใช่
เขาก็มาเตือนหลายอย่าง ครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องอะไรบ้างอืม
ครั้งนี้เตือนเตือนเรื่องภัยพิบัติอย่างเดียวเลย
มีภาพชัดไหมฮะว่าภัยพิบัติประเภทไหน
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นหลายหลายที่แล้วไม่ว่าจะเป็นฮาวายเอยเป็นนู่นเป็นนี่ เป็นนั่นที่ครับ
ภูเขาไฟระเบิด แล้วก็กลายเป็นแผ่นดินใหม่
มันจะกลายเป็นแบบนั้น แล้วก็อะไรที่ถล่ม ถล่ม แต่ก่อนถล่มมันปะทุจากข้างล่าง
เขาถึงถล่มมันจะเป็นการที่เขาเปลี่ยนหน้าดินด้วยวิธีการแบบไหน
นี่หลายคนฟังเราสองคนนึกว่าเราสองคนบ้าไม่ใช่หลวงพี่ขอโทษนะฮะ

ขอให้มัน ไม่ไม่เป็นเรื่องจริง หรือว่าขอให้ สิ่งที่เราเห็นหรืออะไรเงี้ยฮะ ค่ะ อืม
ถ้ามันจะเกิดผลกระทบก็อาจจะเป็นน้อยกว่า ให้เราได้เตรียมตัวแหละ นะ อืม
คือจะพูดจริงๆอะนะคะว่าแต่ก่อนอะเรายังใช้คำพูดว่าขอให้มันไม่เกิดได้ ครับ
แต่เขามาเยอะขนาดนี้ แล้วเขาจงใจเปิดขนาดนี้ เราคงห้ามคำนั้นไม่ได้แล้วแหละ
เราคงได้แค่คำว่ายอมรับและเอาตัวรอด แล้วก็ปรับตัวศึกษาพวกเขาให้เยอะ

โดยเฉพาะในเมืองไทยฮะช่วงไหน
จริงก็มาตลอดอะค่ะแต่เมษามาเยอะเพราะว่าอากาศร้อน
อากาศร้อนแล้วจอดง่ายมันไม่แฉะ

จอดรถใช่ไหม ซุปเปอร์คาร์ ใช่
อีกทีนึงฮะเขาจะมาในช่วงไหนนะครับ เมษา
ส่วนใหญ่เขาจะมาช่วงอากาศร้อนที่แห้งที่แล้งที่กว้างที่โล่ง

มันจอดง่ายมันลงง่ายมันสำรวจง่าย
แล้วมันก็ไม่มีใครเห็นมันเห็นน้อย
เขาจะมาเปลี่ยนโฉมหน้ามวลมนุษยชาติอะไรบ้างหลังจากนี้ฮะ
จริงๆเมืองไทยเขาก็อาจจะไม่ได้สนใจอะไรเยอะแยะหรอกค่ะ
เขาคงไปที่อื่นเยอะ มากมายขนาดนั้น ครับ
มีการทำสนธิสัญญาทำอะไรกันเยอะแยะไปหมดที่ เราไม่รู้เรื่องอะนะอืมอืม
แต่ว่าประเทศไทยเราก็เป็นที่ไปปลาย
ที่อาจจะเป็นอะไรที่เขาอาจจะคิดว่าเออมันมีครบ
แล้วมันก็พังง่าย เออ อืม โอ้โฮ เป็นอีกเรื่องที่ตกใจนะ

เราบ้าแล้วเราต้องบ้าให้สุดเทปนี้ขอร้องนะคะ หมอปลายออกไปไหนอย่าเอาอะไรเฟี้ยงนะคะ
คือการที่มีต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศเยอะ ครับ
มันทำให้เกิดการผสมในเรื่องของเผ่าพันธุ์
สีผิวเอ่ยสีตาเอ่ยสีผมเอ่ย
พวกนี้เขาเข้ามาเขาผสมแบบนี้
อยู่แล้ว ก็ได้ถูกต้อง อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้บ้านะ เพราะว่ามันมีจริง ๆ
คนที่เก่งๆหรือมีความสามารถที่เหนือมนุษย์และเขา ไม่ใช่มนุษย์แต่ปะปนอยู่ในมนุษย์
เขามีจริงๆแล้วมีมานานแล้วด้วย อ่า ขยายเผ่าพันธุ์เรียบร้อยแล้ว อืม ครับ
แล้วก็สร้างอะไรต่ออะไรเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าเขาแค่หน้าตาเหมือนมนุษย์ แต่สีตาเขาสวยมาก
ความแตกต่างที่เราจะสังเกตเห็นได้ก็คือสีตาเหรอ

สีตาอาจจะมีทั้งเขียวมีทั้งฟ้าหรือสีตาที่ใสผิดปกติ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
แต่มันสนุกนะผมมีคนถามผม เรื่อยนะครับว่า อืม
เชื่อหรือไม่เชื่อผมไม่รู้ว่าแต่ผมชอบเพราะว่ามันสนุก
เราต้องพูดคำนี้ก่อนเป็นพระทำไมถึงกล้าบ้าขนาดนี้ เออทำไมถึงกล้าบ้าทำไมถึงกล้าพูดขนาดนี้ ทำไมถึงบ้า
มีคำว่าอุตรทวีป

แล้วท่านพูดถึงที่อื่นเนี่ยท่านไปที่ไหน
แล้วทำไมท่านพูดถึงว่าเขามีวิวัฒนาการมากกว่าเรา
เขามีเด็กที่หิวนมแต่ไม่ต้องหานมนมออกมาจากนิ้ว
อ่าแล้วก็มีเรื่องที่พระโมคคัลลานะ ขออนุญาตออกไปบิณฑบาต อืม

ที่อีกที่หนึ่งที่ไกล
กับผู้หญิงสองคน ซึ่งตีความว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว
แต่พระพุทธองค์ไม่อนุญาต มีเขียนไว้ในพระไตรปิฎก

ทำไมไตรภูมิพระร่วงมีการพูดถึงดินแดนดินแดนหนึ่ง
ที่พูดถึงจักรวาล และไม่ได้มีแค่เรา

เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้คิดว่าเออใครบ้าบ้ากันต่อ
แต่เราอยู่ในคราบของผ้าเหลืองแล้วเนี่ย

เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ศึกษากันต่อเท่านั้นเอง
ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าในสุริยะจักรวาล
เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแค่หนึ่งเดียว

หลังจาก โควิด สิบเก้า นะครับหลวงพี่ อืม

หรือไอ้โรคที่กลายพันธุ์เราสมควรจะต้องระวังอะไรฮะ

ยังใช้คำเดิม แต่มันจะมีโลกใหม่ที่มันผสมกันหมดเลย
ผสมกันแล้วก็เชื้อเอดส์เป็นหลัก

แล้วก็จะมีเชื้อโควิดมาผสม
แต่เป็นโควิดรุ่นโบราณ

แล้วก็โรคเก่าอย่างเช่นพวกกาฬโรควัณโรค

คิดว่าน่าจะเป็นโรคประดิษฐ์

ที่เขาสงสัยกันนะนี่ผมถามตามข่าวนะ เออ

แต่ว่ามันมีที่หนึ่งที่หลวงพี่อยากเรียนภาษาเนี้ย
และคิดว่าก็มีหนึ่งในห้องทดลองของประเทศนั้น

มาค่ะมาแต่ว่าเราก็ไม่ได้

คำถามคือมันเป็นเชื้อที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นอาวุธ
หรือว่าเป็นเชื้อที่เขาทำการทดลองแล้วมันหลุดออกมา

แต่ไม่ได้กะที่จะฆ่าหรือกลืน
แต่แค่เอามาทดลอง

แต่รอบนี้ดูเหมือนจะคุมเก่งกว่าครั้งที่แล้ว
เมื่อไหร่ฮะมันจะเข้ามาต้องระวังเมื่อไหร่
พฤษภาสิงหากันยา

มันจะสร้างความเสียหายมากกว่า สาม ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งปัจจุบัน

เราต้องฉีดวัคซีนกัน สิบยี่สิบ เข็มเหมือนอย่างที่ผ่านมามัน
มันฉีดได้ไหมวัคซีนพวกกาฬโรควัณโรค

ไม่อันตรายเท่ากับการสูญเสียของโควิดสามปีที่ผ่านมา

อย่าง คดีการพนันอย่างทุนจีนเทาอืม
อย่างนักการเมืองที่มันหัวกัน
อย่างมาเก๊า อะไรต่างนานา
สิ่งต่างๆเนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยฮะ

หรือว่ามันจะนำไปสู่สิ่งที่มันยุติธรรม

ไม่ทราบว่ายังไงแต่ก็ความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็จบไป
จบจบกันไป มีคนติดคุกไหมฮะ ใช่

คดีมาเก๊ามีดาราออกมาแฉ
คำถามก็คือไอ้คนที่ถูกแฉ
ว่ามีส่วนของของเว็บการพนันเหล่านี้
จะติดคุกหรือดาราจะเป็นคนได้รับผล
กระทบในการซวยในครั้งนี้ฮะในการออกมาแฉ
ถึงชีวิตไหม ติดคุกเหรอ?
ขู่

ใช้ชื่อใหม่ คนเดิม ทุนเดิม

มีคดีใหญ่ไหนที่มันจะปะทุ

มันจะมีเรื่องของการกู้เงิน
มันจะมีเรื่องของการ กลับมาเป็นระบบเ
เก่าคล้ายคล้ายกับแชร์

แต่ว่ามันจะเป็นแนวเดิม ค่ะ
แล้วก็สูญเสียเสียหายกันหลายร้อยหลายพันล้านเหมือนกัน
ใช่เราก็จะเป็นคนดัง

ใช่รวยเหลือเกินทำธุรกิจอะไรฟอกอยู่ฉาบหน้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่ อืม

จะมีบุคคลมีชื่อเสียง มีข่าวร้ายไหม ในวงการ

วิธีแก้ก็คือไปไปพบแพทย์นะฮะหรือว่าคนใกล้ชิดก็หมั่นสังเกตเนาะ
อันนี้เราพูดถึงวิธีการการแก้ไข
เคสแรกเลยคือโดนบูลลี่

แล้วก็ซึมเศร้า depress แล้วก็ฆ่าตัว ตาย ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นจริงๆเราช่วยเขาได้ค่ะ

อะไรไม่ดีเราก็หยุดเอาไว้ให้กำลังใจกันก็จบ อืม
ส่วนคนที่ป่วยก็ช่วยกันหายาดูแลรักษา
แนะนำว่าอะไรมียาดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ผมชอบนะเวลาเราพูด ถึงเรื่องร้ายๆอืม
เราแนะนำสิ่งที่เป็นทางออกให้เขาด้วย ค่ะ
วงการนางงามฮะตอนนี้สงครามนางงามระหว่างประเทศ

มันต่อสู้ฟาดฟันกันทั้งบนดินใต้ดิน
อนาคตจะจะร้อนแรงกว่านี้ไหม?
ต่อไปคือสงครามการเมืองค่ะ ไม่ใช่สงครามนางงาม

สงครามนางงามนั่นแหละคือสงครามการเมือง

เพราะว่าไม่ได้เป็นแฟนนางงาม แล้วก็ไม่รู้มีกี่เวทีด้วย
แต่ที่รู้ในอนาคตคือเวทีระดับโลก
หลังจากนี้ทุกอย่าง
คือประเทศที่มีอำนาจมากที่สุด
หรือเป็นประเทศแห่งการ
เขาเรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางในการต่อรอง

เรามีข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับคนไทยไปคว้ามงกุฎระดับโลกไหม

มีข่าวดีอะไรครับหลังจากนี้ที่ที่ท่านยมกระซิบหลวงพี่

จริงๆท่านยมไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจเรื่องข่าวดีเท่าไหร่อะค่ะ

คนไทยได้ใช้เงินเยอะ
นะคะ แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเองมีเยอะ
แล้วก็มีเรื่องของคนที่จะแต่งงาน
มีข่าวดีมีลูกหลานน่ารักน่ารัก
ให้เราได้ชื่นชมติดตามกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อนข้างเยอะและเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง

เป็นพระมาทายอย่างนี้ได้ยังไง อืม

สาม เอ่อก็อยากให้เขาเขาทำแบบนี้

ก็ขอให้เขาได้บรรลุจุดประสงค์ของเขา

สิกรรมไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น อืม

อยากเข้ามาคอมเมนต์ในเพจหมอปลายครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของหมอปลาย

อะไรล่วงเกินหลวงพี่ขออนุญาตมาณที่นี้
ค่ะยินดีค่ะสุขีโหตุค่ะ